พูดถึงเรื่องเมาแล้วขาดสติก็ต่อเนื่องกันหน่อย
เพราะว่าเทศกาลปีใหม่แบบนี้คนก็มักจะไปดื่มฉลอง
ก็อาจจะเมาเหล้าแน่นอนว่าเรื่องของการขับรถเนี่ยไม่ควรอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจก็ยืนยันถึงเรื่องของช่วงเทศกาลปีใหม่
บอกว่าไม่ได้มีการสั่งห้ามนั่งท้ายกระบะ
แต่ที่จะต้องมีมาตรการเข้มงวดแน่ก็คือเรื่องของการยึดรถ
ถ้าเมาแล้วขับเนี่ยนะคะก็ต้องนำไปพักค้างที่ด่านตรวจก่อน

ยืนยันบอกว่าไม่ได้หวังยอดหรือตัวเลขในการจับกลุ่มแต่อย่างใดค่ะ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ก็พูดถึงมาตรการดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่
หลังพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้นโยบายมาว่าให้ยึดรถสำหรับประชาชนที่ดื่มสุราแล้วขับรถช่วงปีใหม่
เพื่อจะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
พันตำรวจเอกกฤษณะเนี่ยบอกว่าตำรวจไม่ได้มีนโยบายต้องการอยากจะยึดรถของประชาชนนะคะ
เพราะว่าก็เป็นการเพิ่มภาระในการดูแลรถระหว่างที่ถูกยึดไว้ด้วย
แต่ที่ต้องมีมาตรการแบบนี้ก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากคนที่เมาสุราแล้วขับขี่
โดยจะต้องให้พักอยู่ที่ด่านก่อน จากนั้นก็เดินทางต่อได้เมื่อส่างเมาหรือว่าเมื่อพร้อมแล้วค่ะ
ส่วนทางด้านประชาชนเองก็มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่าง
มองว่าเป็นการช่วยลดอุบัติเหตุและความสูญเสียก็มี
แต่ก็มีอีกฝากฝั่งหนึ่งที่เห็นว่าการยึดรถเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลนั้นดูจะรุนแรงเกินไปนะคะ

สนับสนุนครับไม่ต้องกลัวสนับสนุนเลย
เพราะว่าจะได้ดัดสันดาลคนด้วย
เมาแล้วขับไปคนอื่นก็อันตรายด้วย
ต้องให้เข็ดหลาบด้วยจะกินไปกินที่บ้านนู่น
ถึงแล้วกินได้เลยไม่ต้องมากินให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย
ด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้เพราะว่าจริงปีใหม่มันก็มันก็เลี่ยงไม่ได้ค่ะที่ที่จะแบบดื่มสุรากันอะไรอย่างนี้ค่ะ

อืมไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะเพราะว่ามันดูแบบถ้าจับไปปรับ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะดำเนินการตามกฎหมายก็น่าจะโอเคแล้ว
อาจจะเพิ่มค่าเช็ดค่าปรับมากขึ้นก็ได้
หรือว่าความลงโทษรุนแรงขึ้นดีกว่า

เพราะว่าถ้ายึดรถแต่คนไปอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายอะไรกับตัวเขา
หรือว่ากับบุคคลอื่นหรือเปล่าค่ะ
ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ให้มากขึ้นนะคะ
ใช่ก็คือแล้วก็อยากจะฝากถึงประชาชนด้วย
คนที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็อย่าขับรถเลยนะคะ
เป็นห่วงคนอื่นด้วยแล้วก็ตัวเองด้วยค่ะ
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่า
ห้ามนั่งท้ายรถกระบะในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะคะ
ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ชี้แจงบอกว่า
น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจที่คาดเคลื่อนกัน
เพราะก่อนหน้านี้รัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สื่อสารถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ

ตำรวจจะใช้มาตรการยึดรถไว้ที่ด่านก่อนเป็นหลัก
ยืนยันว่ามาตรการที่ทำนั้นไม่ได้มีการมุ่งเน้นที่จะเพิ่มยอดจับกลุ่ม
แต่ก็ทำไปเพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนั่นเองค่ะ